อยู่ด้วยกันไปจนถึงเวลาประมาณสี่ทุ่มครึ่งเหมือนเดิมค่ะ

พาไปดูเหตุการณ์ที่มีผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ
อายุสามสิบเก้าปีเป็นชาวจังหวัดบุรีรำนะคะ

นั่นบอกว่าโอ้โหได้ยินเสียงดังตุ๊บนึกว่าของอะไรหล่น
หันไปอีกทีเป็นผู้หญิงกระโดดลงมา
ว่าผู้หญิงคนนี้ทะเลาะกับแฟนนะคะ

แล้วก็ก่อนหน้านี้ทะเลาะกันบ่อย

ว่าน้อยใจแล้วก็กระโดดลงมาจากชั้นเจ็ดเนี่ยค่ะ
ตำรวจสนบางซื่อพร้อมกองพิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบ
ศพของนางวีระพัทราสุดสาลีอายุ สามสิบเก้า ปีเป็นชาวจังหวัดบุรีรัมย์
แมนชั่นริมถนนคลองประปาเขตบางซื่อ
ศพของผู้หญิงคนนี้ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปพบเนี่ยนะคะ
เป็นลักษณะนอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่ที่พื้นที่ช่องจอดรถจักรยานยนต์ของแมนชั่น
สภาพศพคือสวมเสื้อยืดแขนสั้นสีขาวกางเกงวอร์มขายาวสีเทา
กระโหลกศีรษะเนี่ยเปิดเลยค่ะมีชิ้นส่วนกระโหลกมันสมองกระจายเต็มพื้นที่ไปหมด
เจ้าที่ก็กั้นเอาไว้ไม่ให้คนเข้าไปในจุดเกิดเหตุตรงนี้นะคะ
จากการสอบถามรอปภของแมนชั่นเขาก็เล่าให้ฟังว่า
ปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่ประตูทางเข้าอาคารห่างจากจุดเกิดเหตุไปประมาณห้าสิบเมตร
ได้ยินเสียงดังตุ๊บเหมือนของหนักตกลงมาจากที่สูงกระทบพื้น
วิ่งไปดูพบว่าเป็นร่างผู้หญิงเสียชีวิตนอนแน่นิ่งอยู่ที่พื้น
ทางรอปภก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ไปตรวจสอบ
จากการตรวจสอบเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่บอกว่า
ผู้เสียชีวิตอยู่กับสามีที่ชั้นเจ็ดห้องเจ็ดหนึ่งหนึ่งของอาคารนี้ค่ะ
ก่อนหน้านี้ประมาณสักสัปดาห์หนึ่งทั้งคู่ทะเลาะกันมีปากเสียงกันอย่างรุนแรง
เพราะว่าฝ่ายชายปันใจให้หญิงอื่นแล้วก็ทะเลาะกันมาตลอดนะคะ
จนวันนี้ตัวฝ่ายชายเนี่ยกำลังจะออกไปข้างนอก
ตัวฝ่ายหญิงก็เลยน่าจะน้อยใจอะค่ะตัดสินใจกระโดดลงมาจากชั้นเจ็ด
ตำรวจสนบางซื่อบอกว่าเบื้องต้นก็รู้ว่าทั้งคู่เขามีปัญหาชีวิตครอบครัวกันมานานแล้วนะคะ
ผู้ตายน้อยใจสามีก็เลยคิดสั้น
เดี๋ยวทางตำรวจบอกว่าต้องเชิญตัวสามีของผู้ตายมาสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ